อีกคนนึงนะคะที่ไปวัดทัพกระดานมาแล้ว

เอาผัวไปเถอะ เอาผัวไปเถินเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์น คนนี้เลยค่ะ
ลำยองน้องหินเห่านั่นเองค่ะ

เพราะว่าทุกปีเคยตั้งจิตอธิษฐานว่า
จะต้องไปร้องเพลงต่อหน้าแม่พึ่งให้ได้
แล้วปรากฏว่าก็ได้ไปจริงคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งปีนี้นะคะลำยองน้องหิงห่าวของเรา
ก็ไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้ว

ว่ากระซิบดังว่าได้เลขมาด้วยจะเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมไปฟัง
มันจะคล้องจองกับเลขปลายประทัดหรือเปล่า

ความเชื่อความเชื่อค่ะ

ฉันชอบมากเลยเวลากระซิบเรื่องความเชื่อเนี่ย

ผู้ชมอย่างนี้อย่างนี้เลขปลายประทัดเมื่อสักครู่มีสี่
มันเป็นสแตดเป็นสถิตินะคุณผู้ชม

ไงเออนะคะ
ได้เลขไปแล้วนะคะมาอัปเดตงานกันต่อค่ะ

เตรียมปล่อยซิงเกิ้ลด้วยความคิดถึงอัดอั้น

ส่วนธุรกิจรีสอร์ทบ้านไร่ไอดาวที่จังหวัดมหาสารคาม

ตอนนี้ไปได้สวยคนจองห้องเต็มทุกวัน
คือมีแค่สามห้องแต่เป็นแบบว่าปังทั้งนั้น
แต่มันเลิศนะมันจองทุกวัน

มากที่สำคัญเมนูเลิศส้มตำที่นี่อร่อยมาก

จริงนะคะรับรองว่าใครไปเนี่ย
ซูดซาดติดอกติดใจแน่นอนค่ะ
คือด้วยความที่ตัวเองมีห้องอัดเป็นของตัวเองอยู่แล้วก็
ก็ไม่ค่อยได้มีอิทธิพลอะไรกับโควิด

ไม่ถ้าเพลงไหนคนไหนแต่งแต่งมาดีเราก็

แต่ถ้าใครจะไปพักก็ต้องจองคิวให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าอะไรมีสามห้อง
เขาจัดเต็มนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมาก
เขาจะมีที่กินส้มตำทุกมุมเลย
คุณผู้ชม ที่มันเป็นส่วนตัวนะสามารถไปกันได้

เนี่ยคือไปนั่งต่อมนั่ง แล้วกุ้งจะเป็นปลาหมึกได้ไง
เออดีเนาะแบบว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็มาแบบว่าเสนอที่ท่องเที่ยวกัน
ทำไมฉันดูข่าวแล้วฉันเหนื่อยจังเลย
สิบเอ็ด ใช่ไหมแต่สองคนนี้โอ้โหเลขเยอะซะเหลือเกิน